สูงเหลือเกินฝุ่นฝุ่น โอ้คุณผู้ชมวันนี้วันหยุด
ชดเชยวันแรงงานไม่ได้ใช้แรงงานที่ทำงาน
ก็ใช้แรงงานทำความสะอาดบ้านเพื่อความปลอดภัยนี่แหละค่ะ
รุนสวัสดิ์นะคะรู้ก่อนร้อนหนาวมารายงานสภาพอากาศให้ทราบกันแล้ว
ใครจะออกไปที่ไหนก็ตามเนี่ยถ้าเลี่ยงได้ก็เลี่ยงนะคะ
แต่ถ้าเลี่ยงไม่ได้จริงตรวจสอบสภาพอากาศกันหน่อยเพราะเดือนพฤษภาคมมาแล้วค่ะ
แล้วก็มาพร้อมกับฝนด้วยดูเหมือนว่าน้ำฝนปีนี้จะมาไวมาเร็วกว่าปกติด้วยนะคะ
ถือว่าเป็นข้อดีในการที่จะได้เริ่มกักเก็บน้ำเพื่อที่จะเอาไว้ใช้กันไปตลอดฤดูกาลยาวๆนั่นเองนะคะ
มาดูกันหน่อยค่ะว่าตอนนี้ฝนฟ้าอากาศบ้านเราเป็นอย่างไร
โมเดลนี้นะคะทำให้เราเห็นว่ากลุ่มเมฆเนี่ยปกคลุมไปทั่วบริเวณเลยโอ้โห
ขาวโพลนเหมือนหิมะแต่ไม่ใช่หิมะนะคะ
ภาคกลางรวมถึงภาคตะวันออกช่วงนี้เป็นช่วงของอากาศเปลี่ยนแปลง
เหมือนกับว่าจะเปลี่ยนจากฤดูร้อนมาเป็นฤดูฝนสภาพอากาศทิศทางลมก็จะเริ่มแปรปรวนหน่อยนะคะ
ถ้าดูจากลมนี้แล้วนะคะก็จะเป็นลมตะวันออกเฉียงใต้ก็คือลมทะเลจากอ่าวไทยพัดขึ้นไปทางตอนบน
ขณะเดียวกันมีลมฝ่ายตะวันตกพัดมาเสริมกันอีกก็อาจทำให้อากาศแปรปรวนแล้วก็มีฝนตกหนักและเบาสลับกันไปเป็นแห่งๆบ้างนั่นเองนะคะ
ส่วนเรื่องของเวลาสถานที่ใดจังหวัดใดบ้างเราเปิดโมเดลนี้จากวินดี้
จะเห็นว่าภาคใต้ทั้งสองฝั่งทั้งอันดามันและอ่าวไทยเนี่ยโอ้โห
ฝนฟ้าขนองเทลงมาเลยนะคะภาคใต้ยังคงเป็นพื้นที่ที่ได้รับฝนกันอย่างต่อเนื่อง
ส่วนพื้นที่อื่นอื่นภาคเหนือกลางอีสานตะวันออกตกประปรายนะคะ
ตกบางแห่งหนักบางแห่งเบาตั้งแต่เช้าถึงค่ำนะคะ
ส่วนใหญ่แล้วฝนจะตกกันช่วงบ่ายจนถึงค่ำเนื่องจากว่าช่วงเช้าเป็นช่วงเวลาสะสมความร้อน
พอบ่ายมาแล้วเนี่ยก็ได้เวลาแล้วค่ะฝนเทลงมา
เอาเป็นว่าสภาพอากาศต้องตรวจสอบกันและโดยเฉพาะช่วงของโควิดแบบนี้
หลายคนได้รับผลกระทบไม่ได้ไปทำงานใช่ไหมคะก็ต้องปรับเปลี่ยนวิถีชีวิต
จากที่เคยทำงานเป็นสาวให้ความบันเทิงเต้นเพื่อความผ่อนคลายแล้วเนี่ยนะคะ
ตอนนี้นะคะเธอก็ผันตัวเองค่ะกลับบ้านนะคะกลับบ้านมาทำอะไรคะ
มาเผาถ่านขายค่ะเรียกว่าต้องขยันหน่อยนะคะต้องใช้แรงกันหน่อยค่ะ
ต้องใช้แรงงานเพื่อที่จะเลี้ยงชีวิตสามชีวิตเหนื่อยกว่าเดิมหนักกว่าเดิม
แต่สาวคนนี้คือน้องพลอยเธอบอกว่าเหนื่อยวันนี้ดีกว่าลำบากในวันหน้า
ทุกวันนี้ตั้งใจอดทนทำงานด้วยความหวังนะคะแล้วก็มีความเชื่อว่าสักวันนั้น
ชีวิตจะกลับมาดีได้เหมือนเดิมอาชีพทุกอาชีพมีคุณค่านะคะ
สำคัญคือเราทำด้วยจิตใจที่ตั้งใจแล้วก็บริสุทธิ์
เป็นกำลังใจให้น้องพลอยและทุกคนที่พบกับวิกฤตโควิดด้วยค่ะ
เช่นเดียวกับแม่ค้าคนนี้นะคะบอกเลยว่าต้องอยู่ด้วยความหวัง
แม้ว่าจะล้มสักกี่ครั้งก็ต้องลุกขึ้นมาให้ได้
มาสู้ต่อเหมือนพ่อค้าแม่ค้าขายน้ำชาวสุรินคู่นี้แหละค่ะ
ต้องปิดกิจการเพราะว่าโควิดมารอบนี้รอบที่สามแล้ว
แต่เธอบอกว่ายังฮึดสู้นะลุกขึ้นมาเปิดร้านขายน้ำหวานและกาแฟ
ด้วยเงินลงทุนก้อนสุดท้ายแต่ว่าลดขนาดของร้านค้าลง
ตั้งเป็นเพียงเพลิงเล็กในหมู่บ้านแต่ขายดิบขายดีมากนะคะ
แทบจะไม่ทันวันหนึ่งก็มีกำไรพอจุนเจือครอบครัว
โดยยึดหลักแนวคิดว่าคนอื่นลำบากกว่าเราเยอะ
ต้องลองสู้อีกสักตั้งยังไงต้องผ่านพ้นวิกฤตไปให้ได้
วันนี้ถือว่าเป็นวันหยุดของผู้ใช้แรงงาน
เราก็เลยนำเรื่องราวข่าวสารเกี่ยวกับผู้ใช้แรงงานเนี่ย
มาฝากกันเป็นกำลังใจให้กันนะคะ
ส่วนใครใช้กำลังใช้สมองในการทำงานก็ขอให้สู้เหมือนกัน
และที่สำคัญทุกคนต้องสู้เพื่อให้ผ่านพ้นวิ

ฉันต้องทำความสะอาดบ้านไหนจะซักผ้าตาก

ไปแล้วคุณผู้ชมแมวสนเหลือเกินต้องรีบไปจัดการแล้วเนี่ย

แกนี่มันจริงๆเลยนะ เมียวเมียวเมียวเหงา แปลตรงๆว่าฉันต้องการเธอ